ส่วนเหตุการณ์นี้ครับฝากคุณตำรวจหน่อยครับต้องเร่งมือแล้วนะครับเดี๋ยวน้อยหน้าในพื้นที่นครศรีธรรมราชสมุทรปราการเกิดปัญหาครับตีสองมีกลุ่มวัยรุ่นเขาไม่หลับไม่นอนทำ อะไรกันน่ะไล่ฟันไล่ยิง นี่คือหลักฐานครับค่ะ อืม

ต่อกันหลายนัดมากนะครับหกเจ็ดนัดนะฮะ
ฝั่งที่ใส่หมวกกันน็อกนี่คือฝั่งคนเจ็บนะครับ
มากันหลายคนเชียวหนึ่งในนี้โดนยิงครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
จุดนี้คือริมถนนจักรภาคในพื้นที่ตัวเมืองสมุทรปราการ

ไปตรวจสอบไปเจอพวกรอยเลือดแล้วก็ไปเจอมีดหัวตัด
นี่คราบเลือดครับแล้วก็มีมีดตกอยู่สองเล่ม
ใกล้กันก็ไปเจอปลอกกระสุนปืน

เหล่านี้ครับคือข้อมูลหลักฐานที่เจอเจอ
ส่วนคนเจ็บเป็นผู้ชายวัยรุ่นอายุเพียงสิบเจ็ดปี

นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ถูกยิงเข้าที่แก้มขวา
ตำรวจเนี่ยไปสอบปากคำเพื่อนคนเจ็บ
เพื่อนคนเจ็บบอกว่าพวกเขารวมสามคน

พวกเขารวมสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายจากคลองสารแดง
จะไปซอยชำนิเพื่อจะกลับบ้าน

ฝั่งคนที่มาหาเรื่องกลุ่มคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์กันมา

กลุ่มคนก่อเหตุก็ชักมีดดาบออกมาชี้หน้าพวกเขา
คือฝั่งคนเจ็บเอามีดดาบมาชี้หน้าฝั่งคนเจ็บแล้วมารุมทำร้าย
พวกเขาต้องวิ่งหนีกันไปคนละทางสองทาง
เหมือนกับในคลิปที่เราเห็นตามวงจรปิดนั่นแหละครับคุณผู้ชม
ทีนี้คนเจ็บเนี่ย เขาห่วงรถ
มอเตอร์ไซคันนั้นแม่ซื้อให้เลยไม่วิ่งตาม
ขอดูแลรถก็เลยถูกยิงฮะ
ยืนยันว่าพวกเขาและกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
ไม่รู้จักกันมาก่อน ลองฟังครับ
คนที่ยิงพวกเราอะเรียนโรงเรียนอะไร ผมน่าว่าน่าแบบ ไม่ไม่ใช่แถวเนี้ยนะ แต่เป็นโรงเรียนคู่อริ
อันนี้น่าจะใช่ครับ

แต่ย้อนกลับไปที่วงจรปิดอีกสักครั้งครับ
มันมีข้อมูลบางอย่างที่มันจะสามคนจริงหรือเปล่าเนี่ย ไหนดู
กลุ่มคนเจ็บเนี่ยดูเหมือนกับว่ามีกันประมาณสิบสี่คนฮะ

มีประมาณสิบสี่คนด้วยมอเตอร์ไซค์เจ็ดคัน
แล้วนั่งมาคันละสองคนเจ็ดคูณสองได้สิบสี่ครับ
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งวิ่งไปนี่คือของฝั่งกลุ่มคนเจ็บหรอกเหรอ

แล้วที่บอกว่าสามคนนี่คือยังไงเนี่ย
หรือว่าเฉพาะพวกเขาสามคนที่สนิทกันซี้กันหรือเปล่า

ดูภาพอีกสักมุมหนึ่งก็แล้วกันอันนี้จะชัดเจนฮะ
ฝั่งคนเจ็บถือดาบชี้หน้าอีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงหัวมุม
เหมือนกับสตาร์ทติดเครื่องเอาไว้รอจะบิดหนีได้ทุกเมื่อ
คุณผู้ชมครับข้อมูลเหล่านี้เราเทียบภาพวงจรปิด
ดูข้อมูลหลักฐานไปพร้อมๆกันหน้าจอตอนนี้ฮะ

เดี๋ยวต้องไปสอบต่อแหละว่าตกลงแล้ว

แล้วทั้งหมดมีจำนวนกี่คนกันแน่
แล้วคนที่พกพาอาวุธมีดพกพาอาวุธปืนเอามาจากที่ไหนกัน
ก่อเหตุกันแบบนี้อุกอาจมากนะครับ
กลางเมืองสมุทรปราการตอนตีสองกว่า
ทางคดีตำรวจโรงพักเมืองสมุทรปราการบอกว่า

เพราะได้ข้อมูลมาจากแค่ฝั่งคนเจ็บเพียงแค่ฝ่ายเดียว
ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุอยู่ระหว่างการตามตัว
เชื่อว่าเป็นวัยรุ่นในพื้นที่
หรือเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคู่อริต่างสถาบันกันกับคนเจ็บนั่นแหละ
ตำรวจบอกว่ามั่นใจเชื่อมือผมนะ
อีกไม่นานจะจับตัวได้อย่างแน่นอน
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันเร็วนี้ครับ